ดูความคืบหน้ากรณีเด็กสี่คนลูกครึ่งไทยสวิตที่พลัดตกระเบียงนะคะแล้วก็บาดเจ็บสาหัสสามคนเสียชีวิตหนึ่งคน
เมื่อวานนี้พ่อกับแม่ก็เดินทางไปรับศพของน้องอเล็กซ์วัยห้าขวบนะคะที่ โรงพยาบาลตำรวจ
แล้วก็ไปบำเพ็ญกุศลที่วัดกลางหรือว่าวัดจันทวงสาราม
ปัญหาของพ่อกับแม่เนี่ยก็ต้องเคลียร์กันนะเนาะ ใช่แต่ว่าทั้งสองคนนี้ก็เดินทางไปด้วยกันเลยนะคะ
โดยนายมาเชลเลอองโบเรลและนางรัติการประกายแก้วพ่อของแม่เด็กทั้งสี่คนนี้นะคะ
เดินทางไปที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ รับศพเด็กชายคะนัทชาโบเรล
หรือน้องอเล็กซ์อายุห้าขวบที่ประสบเหตุพลัดตกจากห้องพักชั้นสี่ย่านรามคำแหงเสียชีวิต
นางรัติการผู้เป็นแม่ก็นำเสื้อผ้าตัวโปรดของลูกชายมาสวมใส่ให้ด้วยนะคะ
ซึ่งบอกว่าเป็นเสื้อผ้าจากร้านคุณเล็กคาราบาลรวมทั้งกางเกงยีนตัวโปรด
รองเท้านักเรียนที่เหมือนรองเท้าหนังที่คุณเล็กคาราบาลใส่
รวมถึงจะแต่งหน้าศพให้น้องเองนะคะ
แล้วก็ทำผมแบบที่ลูกชอบ
ในฐานะแม่แม่บอกว่าจะทำในสิ่งที่ลูกชอบเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
น้องชอบคุณเล็กคาราบาลมากแล้วก็มีกางเกงตัวโปรดของเขา

เขาจะไม่ค่อยชอบใส่ถุงเท้าเหมือนลายการ์ตูนเหมือนคนทั่วไป
เขาจะชอบใส่ถุงเท้านักเรียน
แล้วเขาก็ตอนนี้เขาก็ไม่ชอบใส่รองเท้าผ้าใบหรือรองเท้าอะไรเขา
เขาชอบใส่รองเท้านักเรียนเพราะว่ารองเท้านักเรียนเป็นถุงรองเท้าดำเหมือน
เขาบอกว่าเหมือนที่ลุงเล็กคาราบาลใส่
คุณแม่เองนะคะก็ยังได้ขอบคุณผู้ที่บริจาคเงินช่วยเหลือด้วย
ซึ่งจะนำเงินส่วนหนึ่งมาทำทุนประกอบอาชีพ
เพราะว่าอยากจะลาออกจากงานมาดูแลลูกที่เหลือจาก๓คน
อย่างใกล้ชิดพร้อมกับทำเรื่องย้ายห้องใหม่ให้เป็นสัตว์เป็นส่วนและเหมาะสมนะคะ
ซึ่งตอนนี้ลูกทั้งสามคนที่เหลืออยู่ก็ยังคงรักษาตัว
ยังไม่ทราบว่าน้องอเล็กเสียชีวิตก็จะเรียกหาถามหาน้องตลอดเวลา
เพราะว่าทั้งสี่คนเขาก็สนิทสนมกันมากเลย
ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งที่คนตามเนี่ยก็คือเรื่องระหว่างพ่อกับแม่
เรื่องการเจรจาตกลงดูแลลูกเมื่อสักครู่เนี่ยได้เห็นทั้งแม่ไปแล้ว

เรื่องของสิทธิการดูแลลูกแล้วก็คราวนี้พอเกิดเหตุขึ้น
ก็ต้องมาดูเรื่องของการนำศพของลูกชายคนเล็กไปประกอบพิธีทางศาสนานะ
ก่อนหน้านี้เหมือนมีการแย่งศพกันนะฮะ
ถูกต้องทางฝั่งแม่ก็ไม่ให้พ่อที่จะเข้ามานั่งอยู่ใกล้แถวหน้าในงานศพ
ตำรวจก็ต้องเป็นคนกลางในการพูดคุยในการประสานกันเนี่ยแหละค่ะ
ไม่ให้ไปนั่งหน้าโรงศพอีกต่างหาก
โดยคุณพ่อพอมาถึงก็อยู่ในอาการโศกเศร้าร้องไห้ตลอดเวลาที่เดินทางมารับศพน้องอเล็กซ์
แล้วก็คุณพ่อมาพร้อมกับนางนวพร
นางนวพรคุณผู้ชมจะเห็นอยู่ในสื่อช่วงวันสองวันนี้บ่อย
คือเขาก็ออกมายืนยันนะว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์เชิงชู้สาว
นี่ค่ะคนที่อยู่ด้านข้างผู้หญิงผมสั้นบอกว่าเธอเป็นเพื่อนกัน
รู้จักกันมาเป็นสิบปีแล้วแล้วก็รู้จักทั้งสองฝ่ายด้วย
แต่ว่าคุณมาเชลพูดภาษาไทยไม่ได้
สื่อสารได้ทั้งไทยทั้งอังกฤษก็เลยเหมือนกับอยากเป็นล่าม
วันนั้นคุณนวพรที่มาออกรายการกับไทยรัฐทีวี
เธอก็ค่อนข้างจะพูดตรงนะเธอบอกเป็นเพื่อนกันนะครับ
แล้วก็เธอเป็นคนมีการศึกษาแล้วก็พูดหลายอย่างเลยที่ตรงนะฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยนายมาแชลบอกว่าเป็นครั้งแรก
ที่ได้พบหน้าลูกชายคนเล็กหลังจากที่ไม่ได้เจอกันเลยนะ
เกือบสี่ปีแม้ว่าจะมาเจอคราวนี้เนี่ย
ลูกชายไม่มีลมหายใจแล้วก็ตามแต่ก็ยังรักยังห่วงนะคะ
แล้วเมื่อคืนนี้ก็ได้เป็นเจ้าภาพงานศพ
ร่วมกันกับทางสำนักงานเขตบางกะปิเป็นคืนแรกด้วยนะคะ
แล้วหลังจากที่ทั้งคู่ได้นำเอกสารไปยื่นขอรับศพแล้วเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิก็เชิญให้ทั้งคู่ออกไปจุดทูบ
แล้วทั้งคู่ก็มายืนเคียงข้างกันแบบนี้แหละฮะ
จุดทูปเชิญวิญญาณของลูกชายคนเล็กนะครับ

พอถึงเวลาที่บรรจุร่างน้องใส่ลงแล้วเนี่ยนะคะ
ผู้เป็นแม่เข้าไปกอดศพน้อง
ส่วนผู้เป็นพ่อก็ร้องไห้เสียใจค่ะ

ไปดูร่างลูกชายคนเล็กเป็นครั้งสุดท้าย
ว่าก่อนหน้านี้คือเราเห็นข่าวมาตลอดแล้วว่าพ่อแม่ไม่คุยกัน
ครับ แต่พอข้างหน้าคือร่างของลูกชายแม่ก็เลยยอมให้พ่อได้เข้าไปดูลูกเป็นครั้งสุดท้ายนะคะครับ
ไม่ต้องยกมือไหว้นะครับ ไปลูกอย่าอย่าตายเลยลูก เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถอยหลังถอยหลังก่อนนะฮะ
สงสารทั้งผู้เป็นพ่อแล้วก็ผู้เป็นแม่ด้วยนะครับดูสิฮะ

ปริ่มใจจะขาดทั้งคู่เลยนะครับ

แล้วก็ต้องรับศพลูกชายคนเล็ก

ประกอบพิธีทางศาสนาต่อนะครับ
โดยทางครอบครัวก็ตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพน้องอเล็กซ์
วัดจันทวงศาบราม หรือว่าวัดกลางในซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยสามสิบสอง ที่แขวงคลองจันทน์เขตบางกะปินะครับ บรรยากาศในพิธีสวดพระอภิธรรมศพในคืนแรกเมื่อคืนนี้
ญาติของน้องแล้วก็แขกที่มาร่วมงานเนี่ยมีกว่า สามสิบ คน ซึ่งเพื่อน
สนิทของนายมาเชลก็คือนางนวพรเนี่ยนะฮะจากโรงเรียนสอนภาษาแล้วก็เพื่อนคนอื่นๆ ก็มาร่วมแสดงความเสียใจ
ด้วย โดยยืนยันนะคะว่านายมาเชลนั้นเป็นคนดี ช่วงที่อยู่กับลูก

มีกำหนดสวดพระอภิษฐรรมน้องอเล็กซ์เป็นเวลา ห้า วัน
แล้วก็กำหนดพิธีชาปนกิจในวันที่ เก้า พฤษภาคมนี้ด้วย
เพราะว่านอกจากจะต้องจัดทำพิธีศพให้กับลูกชายคนเล็กแล้ว
ลูกสาวอีกสองคนลูกชายอีกหนึ่งคน
ยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล

ก็ยังคงต้องไปดูแลอย่างใกล้ชิด
เพราะว่าหมอยังต้องให้ดูแลอย่างใกล้ชิดอยู่
ใช่เพราะฉะนั้นดูอาการของน้องทั้งสามคนนะคะ
ผู้ช่วยเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ

ก็พูดถึงอาการของน้องทั้งสามคนหลังจากที่ได้ไปเยี่ยมนะคะ
บอกว่าตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแพทย์ปัญญาและโรงพยาบาลรามคำแหง
โดยรวมทั้งสามคนอาการดีขึ้นนะคะ
โดยเฉพาะเด็กหญิงพาเมล่าโบเรลหรือน้องดีดี้อายุ สิบเอ็ด ปี
รักษาตัวที่โรงพยาบาลแพทย์ปัญญาอาการดีขึ้นเป็นที่น่าพอใจมากที่สุด
แต่ว่ายังต้องรอการรักษาอาการขาหักที่ต้องดึงกระดูกมาเชื่อมกัน
ล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วก็พูดคุยได้แล้วนะคะ
ส่วนอีกสองคนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลรามคำแหง
อาการก็ดีขึ้นตามลำดับเช่นกันนะคะ
โดยเด็กชายลูก้าโบเรลหรือน้องต้นกล้าอายุสิบขวบ
อาการดีขึ้นเริ่มรู้สึกตัวความดันอยู่ในเกณฑ์ปกติ
ผู้เป็นแม่บอกแบบนี้คุณ
บอกว่าอาการของลูกทั้งสามคนอาการดีขึ้น
ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงแล้วก็โอนเงินบริจาคช่วยเหลือ
จะนำเงินไปดูแลรักษาลูกทั้งสามคนให้ดีที่สุดนะครับ
อีกส่วนหนึ่งจะใช้เป็นทุนประกอบอาชีพ
ไม่อยากไปทำงานที่ทิ้งลูกไว้เพียงลำพังอีกแล้ว

ก็เหลือสามคนที่ต้องดูแลให้ดีที่สุดนะคะ
ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลนั้นเด็ก
ได้รับสิทธิ์ตามนโยบายเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตของรัฐบาล
แล้วก็ยังสามารถใช้สิทธิ์บัตรทองต่อได้ด้วยนะคะ